ไปแล้วว่าเธอเนี่ยออกมาประกาศเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้อง
หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานสี่ปี
ตอนนี้เธอบอกว่าความรู้สึกดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าขอประกาศปิดหัวใจเอาไว้แค่ตรงนี้เลยจ้า
แต่ว่าเรื่องความรักไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ

ใช่หลังจากที่เธอออกมาเปิดใจว่าเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้อง
ด้านคุณแม่ยังสาวสาววรรณสาก็เดินหน้าใช้ชีวิตโสดอย่างเต็มที่เลย
ซึ่งดูแล้วก็ไม่มีวี่แววความเศร้าหลงเหลืออยู่เลยนะคุณ

ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจดีขึ้นมาก
และมีโอกาสได้เคลียร์กับอดีตหวานใจแล้วด้วย
ถึงสิ่งที่ยังติดขัดแล้วก็ค้างคากันอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ
ก่อนจะย้ำแบบชัดว่าตอนนี้ขอปิดหัวใจแบบไม่มีกำหนด
เพราะไม่อยากจะอกหักซ้ำแล้วซ้ำอีกนะจ๊ะ
ส่วนหนุ่มที่เรียงคิวเข้ามาขายขนมจีบตอนนี้
ขอให้หยุดอยู่แค่สถานะเพื่อนไปก่อน
อ้าวไม่เชื่อไปฟังสาวสากันเลยดีกว่าค่ะ
ณตอนนี้ก็คือจบกันด้วยดีแล้วก็คือกลับมาเคลียร์หลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ ทั้งสองคนก็บอกว่าโอเค
แล้วก็อโหสิกรรมกันไป

คือเราไม่เปิดแล้วเราก็ปิดไว้เลยตอนนี้
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแบบนี้ก็ดีนะ
คือยังไม่คิดเลยอะตอนนี้เรื่องของคู่ครองหรือแบบแฟนอะไรอย่างนี้ไม่คิดเลย
แต่แบบถามว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจมีไหม

ตอนนี้เหรอตอนนี้คือไม่มีกำหนดแล้วกัน
คือไม่มีกำหนดค่ะแล้วก็ยังไม่เปิดรับใครทั้งสิ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าใครมาจีบก็ต้องอกหักไปก่อน
แล้วตอนนี้เราก็มีความสุขเราไม่อยากจะเอาชีวิตตรงนี้ไปผัวพันกับใครอีกแล้ว
แล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเธอโสดสนิท
เมื่อกี้เห็นไหมเธอบอกว่ามีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบ
แต่ว่าขอให้หยุดหยุดแค่สถานะเพื่อนเท่านั้น